เสียงชื่นชมน้องเปรม นักเรียนชั้นป ห้า กระโดดช่วยน้องป หนึ่ง ที่กำลังจะจมน้ำ
ถามตรงๆคืนนี้คุยกับเด็กดีที่น่ายกย่อง ห้ามพลาด